ข่าวใส่ไข่ สด ให้เยอะค่ะ ใหม่ให้

ครับผมมาเจออีกแล้วนะครับ วันจันทร์ จ้าดีใจไหมคะ

สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวมดดำมาเรียบร้อยแล้วถึงแล้วเรียบร้อยสักครู่เดียวนะฮะ

เพราะว่ามดดำเป็นเจ้าของรายการอะเนาะ
ยังไงต้องรอแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมก็สามารถส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะครับ นะฮะ จ้ะ
วันนี้มีอะไรแถวสุวรรณภูมิของ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้จะมีวันหยุดยาวครับพี่ผัด
ไม่ว่าจะเป็นกลางเดือนหรือว่าสิ้นเดือนก็มีวันหยุดยาวด้วยนะครับผมนะ
ก็คือตมเนี่ยแนะไปนอก
เขาบอกว่าถ้าอยากไปนอกเนี่ยให้มาที่สวนภูมิล่วงหน้าก่อนสามชั่วโมง
เมื่อก่อนนี้เราจะไปประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงถูกไหม
ไปที่สวนภูมิเขาบอกว่ารับมือผู้โดยสารหนาแน่นในช่วงหยุดยาว
ในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะฮะ
เปิดเผยถึงมาตรการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ผู้โดยสารหนาแน่นช่วงวันหยุดยาวนะครับ
เตรียมรับมือสถานการณ์ผู้โดยสารหนาแน่น

จะมีผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัท

ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สาม กรกฎาคม

เนี่ย สิบสามถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม
แล้วก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
อีกทางรัฐบาลเองได้ผ่อนปรนมาตรการและข้อจำกัดต่างๆ
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถดำรงชีวิตแล้วก็ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ใกล้เคียงปกตินะฮะ
รวมถึงได้มีการผ่อนคลายมาตรการนะครับ
แล้วก็ข้อจำกัดในการเดินทางระหว่างประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการเปิดประเทศนั่นเองครับ
ต้อนรับนักเดินทางจากทั่วโลกที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนั่นเองฮะ
จึงอยากจะประชาสัมพันธ์ไปยังผู้โดยสารนะครับ
ที่จะเดินทางออกนอกประเทศนะฮะขอเผื่อเวลาไว้ไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงครับ
สำหรับการเช็คอินสายการบินซึ่งทางกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองเนี่ย
ได้จัดเจ้าหน้าที่เนี่ยเต็มกำลังเพื่อรองรับสถานการณ์ผู้โดยสารหนาแน่น
รวมถึงการอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยว
และผู้เดินทางในช่วงวันหยุดยาวนะครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศต่อไปนั่นเองครับ
แน่นอนฮะเราจะ เห็นว่าการผ่อนปรนจริงๆแล้ววันนี้ถ้าสมมติเราดูกันแบบเปิดใจนะ ฮะ ครับ

แต่ปรากฏว่าวันนี้คนติดกลับมายอดรอบสอง

มันมีที่ทั้งเป็นข่าวแล้วก็ไม่ได้เป็นข่าว
พี่คือถ้าสมมุติมัมตัวมัมเองเลือกได้ก็ไม่ประกาศหรอก
ใช่ไหมล่ะแต่มะดำทำรายการทุกวันลองเป็นแบบ

แล้วก็เราไปเจอคนนู้นคนนี้เขาก็จะได้ระวังตัวต่อไปด้วย

ที่คราวนี้เขายืนยันมาแล้วนะฮะว่า
ไอ้สายพันธุ์ใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันแรงไหมมันไม่ได้แรงขึ้นหรอก

แต่ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรับมือกันคือ

มันกลับมามีโอกาสลงปอดอีกครั้งหนึ่งแล้ว

ว่าตอนนี้เขาบอกสถานการณ์โควิด

มันก็ต้องดูกันเหมือนกันแล้วก็วันที่หนึ่ง
กรกฎาคมเป็นวันที่เราเปิดประเทศเต็มตัวมันก็ต้องเลือกกันอะวันนี้
คือเอาง่ายว่าตัวเราเองก็ต้อง ระมัดระวังตัว
ดูแลตัวเอง ไม่เปิดก็ไม่ได้ นะ ไม่เปิดก็ไม่มีกิน อืมใช่ถูก
ไม่เปิดก็ไม่มีกินอันนี้ก็เข้าใจนะไม่เปิดก็ไม่มีกิน
แต่ขณะเดียวกันเรารับมือกับมันได้แล้ว เรารู้แล้วรู้เหนือ
ก็ต้องอยู่คู่ขนานไป วัคซีนเหลือเหลือกินเหลือใช้แล้ว
ตอนนี้ไปฉีดเข้าไปเถอะวัคซีนอะ เหลือกินเหลือใช้ครับผม
โควิดไม่ได้จะแบบว่าจะไม่มีโควิดยังอยู่แต่สถานการณ์อะ
ถามว่าบางทีด้วยการรายงานข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราอาจจะไม่ได้บอกบอกหมดอืมเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าง
พี่ผัดไทยไม่แข็งแรงก็ต้องใส่แมสเอาไว้ก่อน วันนี้ที่
โรงพยาบาลก็ส่งข้อความมาบอกว่าอย่าลืมฉีดวัคซีนไข้หวัด
ใหญ่ด้วยนะคะเริ่มเริ่มเรียกให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย
ครับ ควบคู่กันไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปฉีดกันได้
ก็พากันไปฉีดนะคะเพราะว่าจริงจริงวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้
ต้องฉีดทุกปีอยู่แล้วนะคะกันให้หมดกันให้หมด ท่านผู้ชมได้ติดตามไฟไหม้
สำเพ็งไหมฮะเพราะว่าการการนำเสนอตอนแรกเนี่ย
ก็บอกว่าคนเดียวผู้เสียชีวิตปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตสองคน
แต่คราวนี้คำถามที่เกิดขึ้นมา
โดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครรวมถึงทุกจังหวัดที่ใช้ไฟฟ้า

หม้อแปลงหม้อแปลงอะใหญ่ใหญ่ระเบิดบ่อยไหม อ่า
ในเมืองบ่อย ในเมืองบ่อยโดยเฉพาะในซอยบ้านมะดำเนี่ยต้องยอมรับพังประจำ ลองสังเกตดู
เขาจะมาซ่อมตลอดเพราะว่า อ่า ซอยบ้านพี่ผัดก็ประจำ
เพราะแถวบ้านคุณคืออะไรคอนโดอยู่เยอะ เยอะมาก
เพราะคอนโดอยู่เยอะเนี่ยหม้อแปลงพวกนี้ก็จะต้องใช้งานหนักอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
อย่างบ้านมันโอ้โหคอนโดทุกอนูเลยอะแล้วก็ตรงหมู่บ้านจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่
เขาก็เลยถามอีกคำถามหนึ่งว่าเฮ้ยวันนี้ไอ้ความปลอดภัยเหล่านี้กฟผหรือการไฟฟ้า
เขาจะออกมาพูดกับเราว่ายังไงบ้างครับคือต้องยอมรับฮะจากกรณีที่มันเกิดไฟไหม้เนี่ย
อาคารพาณิชย์สามชั้นที่ถนนราชวงศ์อันนี้ถือว่าใจกลางเมือง
ปรากฏว่าหลังจากไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยลุกลามอาคารข้างเคียงหลายคูหา
ณบัตรนาวตอนนี้ผู้เสียชีวิตไปแล้วสองคน นะฮะขณะที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลว่า
เกิดวันที่หม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ย ระเบิดคุณดูนะฮะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่คนแชร์กันเยอะเหมือนกันก่อนไฟไหม้ที่สายไฟฟ้า
แล้วก็ลุมลามไปถึงอาคารพาณิชย์เราจะเห็นว่ารถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
เบื้องต้นเนี่ยนางสาวอธิตยาโชคกิจมนัชชัยคาดว่าความเสียหายจากกรณีครั้งนี้นะฮะ ครับ
น่าจะทะลุสามสิบล้านไปแล้วล่ะ
ระงับเพลิงอยู่อะ ก็เห็นใจกับคนที่เสียชีวิตทั้งสองคนนะฮะ สายไฟโอ้
สองคนเป็นลูกจ้างครับไม่ใช่ลูกจ้างของเจ้าของตึก
เป็นลูกจ้างของร้านข้างข้างอืม
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหม้อแปลงดังกล่าวเนี่ยมีควันเกิดขึ้นหรือเปล่า
คุณกิติศักดิ์บอกได้รับแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลแล้วยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเหรอ
ก็รู้สึกอย่างแรกรู้สึกผิดหวังรู้สึกผิดหวังซึ่งไม่ได้มองว่าเจ้าหน้าที่ทำงานล่าช้านะ
แต่มองว่ามันเกิดจากปัญหาของเทคนิคนะฮะตึกแถวเสียหายทั้งหลัง
ข้าวของทรัพย์สินต่างต่างก็เสียหายไปด้วยเช่นกันหากต้องซ่อมแซมเนี่ย
เพื่อให้ดำเนินกิจการได้ต่อเหมือนเดิมก็คงจะต้องใช้งบประมาณตอนเนี้ย มันทะลุยี่สิบล้านอยู่แล้วล่ะ
จากการไหม้ขนาดเนี้ยนะฮะ ถูกต้อง
ขณะเดียวกันวันนี้นายกสภาวิศวกรเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะ
รองศาสดาจารย์ดรปียบุตรเนี่ยวานิชพงพันธ์ นะครับ
โดยภายหลังเนี่ยเข้าตรวจสอบประมาณสามสิบนาทีพบว่าอาคารที่สองและที่สามเนี่ย
ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยได้รับความเสียหายมากที่สุด
คือมันต้องทุบทิ้งอย่างเดียวแล้วหรือมั้งอย่างเงี้ย มันทำอะไรไม่ได้ถูกต้องเขาบอกว่ามีบางอาคารทรุดตัวลงมาด้วยมด
มันต้องทุบทิ้งอย่างเดียวแล้วโดยภายหลังเนี่ยการเข้าตรวจสอบประมาณสามสิบนาที
พบว่าอาคารที่สองและที่สามในจุดเกิดเหตุเนี่ยได้รับความเสียหายมากที่สุดฮะ
เนื่องจากลักษณะของอาคารเป็นอาคารที่มีการเรียกว่าต่อเติมอืม
มีอาการต่อเติมชั้นเหล็กขึ้นมาด้วย
ด้วยตัวอาคารเนี่ยปรากฏว่าโดนความร้อนมันโดนไฟมาเป็นระยะเวลานานเนี่ย
ทำให้โครงสร้างที่เป็นส่วนรับน้ำหนักเนี่ยมีการแอ่นตัวลง
ตนจึงมีความเห็นว่าควรจะลื้อถอนอาคารออก

ในช่วงก่อสร้างเขาจะทำมาหากินกันยังไง

ซึ่งเป็นอาคารที่หนึ่งและอาคารหลังที่สี่เนี่ยจากการตรวจสอบ

แต่หนึ่งกับสี่เนี่ยยังสามารถซ่อมแซมได้

ก็จะมีการเสริมแนวคานรับน้ำหนักของตัวอาคาร

แต่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็วิศวกรนะ

ตัวเสร็จแล้วก็ต้องทำอะไรไม่ได้ต่อต้องทุบนะฮะ

ก็รอผลพิสูจน์ที่เสร็จสิ้นก่อน

ส่วนหม้อแปลงเนี่ยไอ้หม้อแปลงที่เราใช้กันเนี่ย
ไม่ว่าถ้าสมมุติบ้านคุณอยู่ใกล้หม้อแปลงเนี่ย

เฉลี่ยเนี่ยยี่สิบห้าปี

แต่ลูกนี้ใช้มาแล้วประมาณยี่สิบปี
บำรุงรักษาตามมาตรฐานได้ตรวจสอบล่าสุดเมื่อกลางปีที่แล้ว
ซึ่งปกติเนี่ยการทำงานตรวจสอบเนี่ยจะทำปีต่อปีฮะ
อันนี้สำคัญนะ สำคัญเหมือนกันว่าไอ้การตรวจสอบปีต่อปีเนี่ยนะครับ
เรื่องต้นเนี่ยยังไม่สามารถชี้ชัดถึงสาเหตุแต่สภาพแวดล้อมเห็นว่ามีควันแล้วก็มีไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ย
ต้องทำการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน ส่วนเรื่องเจ้าของอาคารฟ้องร้องนะฮะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยสิบล้านบาท
เขาบอกมันเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายอยู่แล้วล่ะนะซึ่งเอาจริงแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ย
ก็มีการพูดคุยก่อนเดี๋ยวผู้เสียหายเนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่เขตท้องที่ได้เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมุติบ้านเรา น้ำเชื่อว่าหลายคนบ้านมันก็มีอยู่
หม้อแปลงใหญ่อย่างเงี้ย ใกล้ใกล้ อยู่ใกล้หน้าหมู่บ้านพี่ก็มี ถ้าหมู่บ้านมันยังไม่ใกล้ตัว แต่ถ้าสมมติมันใกล้บ้านอันนี้มันอยู่หน้าตึกเลยอะ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องสังเกตว่ามีคนมาเช็คของคุณจริงหรือเปล่า
ในที่สุดแล้ววันนี้แปดสิบบาทมันมีอยู่จริง ครับ แต่มันก็หมดเร็วมากนะ
เขารับมันแต่วันนี้คือกลายเป็นว่าตัดตอนถ้าตัดตอนอย่างเงี้
ยังไงมันก็แก้ได้ แต่คราวนี้เราก็ลืมเพราะว่าคนที่ขาย ครับ
ตเตอรี่เขาจะทำอะไรกันกินต่ออืมซึ่งเขาก็โอดควรกันพอสมควร
แต่วันนี้มันแก้ปัญหาจริงแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาสลาก
แปดสิบบาทได้จริงไหมมันก็ได้จริง เห็นไหมฮะล่าสุดเขามีการไปจับ ค่ะ
เป็นแบบว่าเป็นชุดชุดชุดคนเรามันอยากจะถูกแบบทีละ
หลายหลายสิบล้าน แต่ไม่รู้ว่าที่ซื้อไปเป็นชุด อ่า
มันจะถูกหรือเปล่านะ กว่าเขาจะรวมกันได้เห็นไหม
ตกใบละสองสามร้อยบาทอืมถูกป่ะใช่แต่วันนี้ทางเอ่อ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีเขาบอกเลยครับ
ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกับการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่ง
รัฐบาลเกินราคาเนี่ยว่าขอบคุณประชาชนที่ให้ความเชื่อมั่น
ต่อแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐบาลและมั่นใจว่าสลากราคาแปดสิบบาทนะ
มีอยู่จริงโดยหลังจากนี้การแก้ปัญหาจะค่อยเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
อืมผ่านโครงการต่างต่างที่จะทยอยออกมาโดยสำนักงานกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
อย่างแรกเลยเตรียมปรับเพิ่มสลากดิจิทัล อีกสองล้านใบ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
สิบกว่าแล้วไหม เพิ่มไปยี่สิบล้านใบแล้ว โอ้โหตอนเพิ่มเพิ่มไปเยอะแล้วนะ
หนึ่งสิงหาคมเนี่ยจะเพิ่มอีกสองล้านใบ จะเริ่มจำหน่ายวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ครับ
ให้ทัน นะจากปัจจุบันเนี่ยมีจุดจำหน่ายอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดคาดว่าภายในเดือนสิงหาคมเนี่ย
จะสามารถดำเนินการให้ครบตามเป้าหมายครับคือที่เขาวางไว้เนี่ยอืม
คือจะมีจุดจำหน่ายลอตเตอรี่เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด จุดทั่วประเทศเลย
อาจจะไปอยู่ตามโป๊งตามปั๊มอะไรอย่างนี้ ถูกตลอดจนจะนำร่องขยายจุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาท
ผ่านเป๋าตังค์ครับเป๋าตังไปที่ปั๊มปอตทก็ได้นะฮะ
แล้วบางจากก็ได้เพราะฉะนั้นตามปั๊มเองบางจากปทอีก สองพัน จุด
ถ้าอยู่ในปั๊มก็ง่ายขึ้นนะครับค่ะนะฮะมาแทนรถที่ขี่มาหาเราเลย
ถูกแต่คราวนี้ก็ต้องคิดพ่อค้าแม่ค้า แต่รถที่ขี่มาหาเรานี่เขาก็ลำบากนะ
เขาก็ลำบากฮะ ล่าสุดพี่เช้าซื้อสามใบก็สามร้อยแปดสิบ อ่าเนี่ย เขาลำบาก อ่า
แต่เลขชุดไงสามใบสามร้อยแปดสิบเราต้องตัดใจก็ต้องซื้อไป
ก็เราอยากได้อะเนอะ ถูกต้องมันก็มีความสุขมาอีก feel นึงอะ
แต่เขาต้องถามเขานะบางทีเราไปบอกเขาขายแพงเขาปิดกฎเขารับมาเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองบอกเนี่ยช่วงนี้ดีหน่อยพี่
รับมาถูกเพราะมันขายไม่ ค่อยได้เหลือ แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด ถูกอ่าฮะ
แล้วคนที่มาหาเต็มแผงหมดนะมดมีเลขเต็มแผงหมดทุกคนเลย
ไปตะนาวถนนตะนาวก็ยังคึกคักนะ
ไปเลือกเป็นเห็นมีคนตรงนั้นที่มันเป็นตรงที่ขายลอตเตอรี่เยอะเห็นไหมคะ
ยังมีคนเลือกอยู่นะคึกคักอยู่
ไม่ผัดคือเลือกเป็นใบหรือว่าคือเขาจดให้หรือว่าไง
ไม่พี่ผัดหลับตาจิ้ม เมื่อ ก่อนพี่ผัดเลงเลข อ๋อหลับตา จิ้ม
มันไม่ถูกสักทีพี่ก็เลยรู้สึกว่า อะไรจะเป็นของเรามันก็เป็น
ถูก อ่าฮะ ว่าแล้วพี่ก็หยิบ อืม
แต่แน่นอนจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับจะออกเป็นแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
กับสลากตัวเลขสามหลัก อ่าฮะมาได้ลุ้นสามตัว
จะมีทั้งสามตัว เขาบอกไม่ใช่หวยใต้ดิน อ่า
บางคนบอกเอ้าแล้วมันต่างอะไรจากหวยใต้ดิน ต่างยังไง
มันต่างเดี๋ยวเขาจะเอามาอธิบายให้ฟังแต่ทั้งหมดมันไม่ใช่จะออกเลย
มันจะต้องมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนก่อน
ว่าคนโอเคไหม ถูกตอนนี้เขาได้ลงนามกับสัญญากับมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับซึ่งระหว่างที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยจะทำแนวทางอย่างแรกคืออะไรฮะ
มขเนี่ยก็จะทำแนวทางรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อน
เพราะอีสานเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดด้วย ถูกต้อง
ต้องไหมฮะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะด้วยนะครับก็เลย ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าโอเคละ
เดี๋ยวไปจัดทำแนวทางการรับฟังความคิดเห็นก่อน
แล้วก็จะเปิดเผยรายละเอียดให้ประชาชนทราบในเดือนกรกฎาคมนี้
ว่าไอ้แบบหกหลักสามหลักเนี่ยมันเป็นยังไงอืมเนาะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ
ฟังความคิดเห็นของประชาชนแล้วก็จะแจ้งประชาชน
แล้วสามารถประชาชนทุกคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้

เพื่อสรุปให้คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลพิจารณา
แล้วก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป

กล่าวว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยพอใจกับประเมินผลมาตรการ
การแก้ปัญหาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็การดำเนินการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ผ่านแอปพลิเคชันของภาครัฐเนี่ย
โดยร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเนี่ยพอใจ
ที่สามารถซื้อเลขที่ถูกใจในราคาแปดสิบบาท

ซึ่งโพลเนี่ยเขาสะท้อนให้เห็นว่า
การแก้ปัญหาสลากเกินของรัฐบาลเนี่ย
ได้รับความพอใจจากประชาชนนะครับ

ดำเนินการการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม
และประชาชนเนี่ยสามารถ
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาแปดสิบบาท

ถือว่าเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จของความลดความเหลื่อมล้ำ

หมดเร็วฮะ เนาะ แล้วก็รถไม่

แล้วก็จะทำยังไงกันต่อไป

มันเป็นความหวังดีของรัฐบาลที่แบบว่าแปดสิบบาท
แต่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเคยขายกันมาตั้งแต่แบบสิบสิบปี

เป่าตังค์นี้คือเข้ามาสมมุติว่า
หนึ่งงวดจะมีหนึ่งร้อยล้านอ่าหนึ่งร้อยล้านใบใช่ไหมมด
เขาก็เอามาแค่ยี่สิบแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ทุกคนมันไม่มีใครอยากจะไป

บางทีทุกวันที่จะเห็นแบบว่าแม้กระทั่งเด็กบ้านนั้นน่ะ น้ำเปล่าสามขวดอะ

สุดท้ายมันจะปรับตัวแล้วก็ยอมรับ
แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา ถูก

ในนโยบายการตอบรับ

ปรากฏว่าคนไปถามนายก

แม่โพลเขาออกมาเนี่ย

นายกให้สัมภาษณ์ถึงแน่นอน
หนึ่งวันนี้นิด้าโพลเขาสำรวจ

การสนับสนุนให้กับนางสาวแพทองทาน

อุ้งอิ๊งเนี่ยนะฮะประธานคณะกรรมการ
ที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม
พรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี

คุณอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี

นายกว่าอย่างนั้น ก็แล้วแต่
ใครจะทำก็เห็นทำสามสี่อัน

ใช้วิธีการโทรศัพท์แต่ก็ฟังไว้แหละ
ดูไว้แล้วกันแต่ผมก็ทำงานประเมินจากการทำงานและผลสำลิดที่เกิดขึ้นเป็นหลัก
ส่วนประชาชนจะพอใจหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะตนเองทำเพื่อส่วนรวม
และคนส่วนมากอยู่แล้วในทุกมิติไม่ได้เลือกปฏิบัติไม่รู้เรามีเสียงนายกหรือเปล่านะฮะ
ในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นงานมันคือความยากง่ายแตกต่างกันไป
เพราะจำเป็นต้องดูแลคนเจ็ดสิบล้านคน ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ท่านว่างั้น
ซึ่งนั่นคือความต้องการและก็เจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรี ครับ
อะไรที่มีปัญหาอุปสรรคแน่นอนว่ามันต้องมีไม่ว่าจะเป็นกับคนจำนวนมากนะฮะ
แล้วต้องใช้หน่วยงานหลายอย่างเนี่ยซึ่งก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐให้ความร่วมมือกับประชาชน
ซึ่งมีส่วนสำคัญนะตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำต้องฟังประชาชนทุกเรื่อง
ไม่ใช่พูดปากเปล่านั่น มันทำไม่ได้ถ้าประชาชนไม่เห็นชอบ อืม ครับนะฮะ
นี่นายกคนเขาก็ไปถามนายกเลยว่าแม่นายกเป็นยังไงตอนนี้ผลโพลก็ออกมาแล้ว
นะจากนิด้าพงนิด้าโพเขามีการจัดอันดับมาเหมือนกันว่า
ใครที่แบบว่าอันดับที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร นายกบอกว่า โพก็คือโพ
โพลก็คือโพล เพราะตัวเขาเองเขาบอกเขาเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่าเออ นะฮะ
ตัวเองทำยังไงสิ่งที่นายกทำมาเขาบอกเขาทำเต็มที่แล้ว
ครับผม นะฮะน้ำมันแพงก็ให้อยู่บ้านอยู่บ้าน อืม นะคะก็ดูกันต่อไป
ครับนะฮะแล้วก็มีแม้กระทั่งคุณชัดชาติเองก็ยังใช่ฮะ
ได้หรือไม่เป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะในโลกโซเชียลเขาก็บอกคุณชัชชาติ
ก็ยังไม่ได้ถอนการยื่นแคนดิเดตการเป็นนายก
ไม่รู้จะไปยื่นถอดถอนที่ไหนนะฮะตรงนี้นะครับ
ก็เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอีกหนึ่งกระแสครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าสี่อันดับที่นิดาโพเขาทำมาเนี่ยนะฮะ
อย่างที่บอกว่าจริงแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ย
ก็ คุณอิ๊งแต่อันดับที่สองเนี่ยน่าสนใจ

แสดงว่าคนที่เขาเสนอมาเป็นนายกทุกคนเนี่ย
มีถึง๑๘นะ๑๘ถึง๑๙เนี่ย๑๘๖๘
เว้นเอาไว้แปลว่ายังเปิดรับ

เขาบอกจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้งอิงแพทองธารชินวัตรเนี่ยถึง ยี่สิบห้า

แต่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อะเขาบอกว่าอ๋อที่อยู่อยู่กันอะ

ขณะเดียวกันคุณพิธาเนี่ยอันดับสาม ได้สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ อือฮึ
อันดับสี่ก็คือลุงตู่ ได้สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูดีว่าเออพลังเงียบยังมีเยอะนะ
ที่เขายังรู้สึกว่าคนนี้ก็ยังไม่ใช่คนนั้นก็ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เลย

เป็นไตรมาสเนี่ยการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองเนี่ย
เราจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยน่าสนใจพอสมควร
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างเยอะนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์

ครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าหนึ่งส่วนสี่ละ
ถูกแต่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไปบวกกับใครก็แล้วแต่เนี่ยก็เยอะ

สมมุติสิบแปดไปบวกกับสิบสามเป็นเท่าไหร่ก็ชนะอุ้งอิงเหมือนกันนะ

ไปบวกกับสิบเอ็ดของคุณลุงตู่ก็ชนะนะ

ก็คือเราไม่ได้แบบว่าโยนหน้าที่ให้

เราเริ่มแบบว่ามีส่วนร่วมในการดูแลการปกครองนะคะ
เชื่อว่าคนสมมุติว่าถ้าสมมติมีการเลือกตั้งผมเชื่อว่าคนจะออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะ ในครั้ง ต่อไปนะฮะ นะครับ อืม นะคะอืม มาที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อคราวที่แล้วก็ได้คุยเอาไว้แล้วนะคะว่าพ่อแม่ผู้ปก
ครองมีปัญหาล่ะค่ะเรื่องชุดลูกเสือเนตรนารีเนาะเพราะว่าราคามันมัน เอาเป็นว่าไม่ไหวอะ
นะเอาเป็นว่าไม่ไหวแล้วก็บางบ้านก็ไม่ได้มีลูกแค่คนเดียวเนาะ
บางมีลูกสองคนสามคนก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นไปก็ไม่รู้จะไปขูดจากไหนมาให้ อืม
ก็เลยเกิดประเด็นนะคะตอนนี้ก็บ่นกันเลยค่ะว่าภาระนี้เนี่ยมันเป็นภาระ
กลับกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งถ้าต่างจากสมัยก่อนที่เอาล่ะไม่มีตังค์ซื้อหรือซื้อไม่ได้สุดท้ายก็หามาให้ลูกจนได้
ยังทำได้แต่ตอนนี้ลำบากจริงนะคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เลยต้องเข้าที่ประชุมแล้ว
คือไม่ใช่ว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ดูแบบเออมันสู้กันต่อไปได้หรือจะปรับเหมือนเตาอ้างโล่อย่างเงี้ยนะ
เออไม่ได้เรื่องนี้มันไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเด็กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนวิชานี้
วิชานี้มีประโยชน์ยังไงตอนสมัยชาวเรียนอะ
ใช่เพราะว่าเราเรียนวิชานี้แล้วเนี่ยนะคะพอโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางงานบางอย่างเนี่ย
อย่างเป็นนักแสดงเนี่ยได้ใช้นะคุณไปอยู่ในป่าในเขา
บางทีมันต้องใช้ความอดทนที่เกินขีดจำกัดที่เราเคยชิน

หุงข้าวเป็นอะ เออหม้ออย่างนั้นอะ นะคะ
ล่าสุดนะคะ คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะปลัดกระทรวงมหาดไทย
ได้ลงนามในหนังสือเรื่องการแต่งเครื่องแบบลูกเสือ
และเนธนารีระบุว่าด้วยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
จัดประชุมกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ แล้วก็ได้มีประเด็นในการพิจารณาเรื่องเครื่องแต่งกายนะคะ
หลังมีการเรียกร้องให้งดเพื่อลดภาระของผู้ปกครองนะคะ
หลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองประธานกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ
เล็งเห็นว่านะคะการแต่งกายด้วยชุดลูกเสือเนธนารีเนี่ย
เป็นการปลูกฝังความรักความภูมิใจในความเป็นลูกเสือและเนธนารีนะคะ
หากผู้ปกครองรายใดมีฐานะขัดสนหรือว่าลำบากในการที่จะจัดซื้อจัดหาชุดให้ลูกๆเนี่ยนะคะ
ก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้การช่วยเหลือ
หากเกินความสามารถขอให้แจ้งมายังปลัดกระทรวงมหาดไทยทันทีนะคะ
ก็ทำเป็นลำดับลำดับขั้นไปเนาะนะคะ มันไม่ใช่ว่าวิชานี้ไม่มีประโยชน์หรอกมัน มีละค่ะมันมีแล้วก็เคยมีลูกเสือและเนตรนารีเนี่ยได้เรียนวิชาแล้วได้ทำประโยชน์จริงๆครับ นะฮะ มีประโยชน์
เช่นปฐมพยาบาลเช่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีประโยชน์จริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าผู้ปกครองไม่ไหวในการที่จะซื้อชุดให้ลูกๆหลานๆแจ้งได้เลยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เขาบอกว่าให้แจ้งไปยังปลัดกระทรวงมหาดไทย จะจัดการเรื่องนี้ให้ ครับ
นั่นก็แปลว่าจะสนับสนุน นะคะ อืม บางโรงเรียนเขาก็ประยุกต์นะ adapt นะคือพี่ผัดฮะ ใช่เอาผ้าพันคอแล้วก็มี walker แล้วก็แค่หมวกแค่นั้นเองแต่ชุดยังเป็นชุดนักเรียนอยู่ เอาแต่ผ้าใช่ไหม ใช่
เนี่ยเตรียมประสานอินเตอร์โพลจับนะครับจากกรณีผู้เสียหายนับร้อยรายครับทยอยเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีครับ
เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวปิยธิดาหรือว่าไฮโซฟองน้ำอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
หลังทำตัวเป็นไฮโซสาวชาวจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเชิญชวนมาลงทุนออมเงินครับ
โดยให้ผลตอบแทนเป็นกำไรร้อยละห้าต่อสิบห้าวันนะครับแล้วก็ร้อยละสิบเนี่ยต่อเดือนนะครับ
จนมีผู้หลงเชื่อร่วมออมเงินกว่า สี่ร้อย รายครับคิดเป็นเงินกว่า หกร้อย ล้านบาท
ตอนนี้หกร้อยล้านแล้วนะใช่ฮะมีข่าวว่านางเนี่ยหนีไปอยู่ที่เวียดนามนะครับ
ล่าสุดครับพันตำรวจพันตำรวจโทอภินันท์นะครับ
ให้นางสาวพิยธิดาพร้อมด้วยน้องชายแล้วก็น้องสะพ้าย
ได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วครับนะฮะโดยมีปลายทาง
คือประเทศเวียดนามครับซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังประสานขอ
ส่งต่อไปให้ตำรวจสากลเพื่อตรวจสอบ
ถิ่นที่อยู่ของนางสาวปิยธิดาก่อนจะนำตัว
ผู้ต้องหาเนี่ยกลับมาดำเนินคดีในประเทศ
ไทยนั่นเองฮะส่วนน้องชายและน้องสะพ้ายเนี่ย
พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานความเกี่ยวข้อง
ในการกระทำความผิดนะครับเพื่อเสนอสารขอออกหมายจับ
เช่นเดียวกับนางสาวปิยธิดานะครับขณะที่กลุ่มผู้เสียหายได้มีการลงขันฮะ
ตั้งรางวัลนำจับนางสาวพิยดาที่ช่อกงลูกค้าเป็นเงิน สองแสน บาทครับ
ตอนนี้กำลังตามล่าตัวอยู่ฮะ เราง่ายๆทั้งหมดเนี่ย
แชร์นี้เกิดจากออนไลน์หมดเลยคุณลองไปดูดีนะฮะ
นั่งอยู่บ้าน นางบอกนางเป็นไฮโซเป็นไฮโซเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ฮะ
ปรากฏว่าคนก็ไปดูโอ้โหวันวันหนึ่งใช้ของแบรนด์เนมใช้ของคือสร้างตัวตน
ไฟล์ดีโปรไฟล์ดีครับถึงขนาดว่าคนเนี่ยคิดดูสิว่าหกร้อยล้านอะ
ดูสิรถสปอร์ตด้วยบ้านหลังเบลอนะฮะแล้วก็ดูใช้ชีวิตไฮโซหรูหรา
คนก็คิดว่าไม่น่าจะเดือดร้อนเรื่องเงินอะ ทั้งหมดนี่คือจากอุบลราชธานีจังหวัดเดียวนะ
ใช่ครับ คุณคิดดูว่าได้หกร้อยล้านอะอืม
แต่ตอนนี้เขาบอกรู้สึกทางครอบครัวก็ยังอยู่อยู่เมืองไทยใช่
น้องสะพ้ายแล้วก็น้องชายเขา ยังอยู่
ที่ไปด้วยกัน ไปด้วยกันสามคนนะฮะเอาไปหมดเลยสามคน

แล้วก็มีเจ้าทุกข์คนหนึ่งก็ลงทุนไปสิบเอ็ดล้าน
แล้วก็ไปกว้านเงินจากเพื่อนมาลงทุนอีกสี่ล้าน
คนนั้นเสีย หายสิบห้าล้าน ที่สำคัญ คืออะไรรู้ไหม มีหมอทนายความก็
ห้าหมื่นของหนูหนูเห็นแต่ละคนที่โดนอะ

จนรวมแล้วเนี่ยเป็นมูลค่าความเสียหายหกร้อยล้านอะ

คนเล่นแชร์ตอนนี้เยอะมากนะ
หมายถึงว่าเอาเงินมาหมุนอะไรอย่างนี้

เราก็เลยคิดว่าเราเอาเงินไปต่อเงิน

ก็ต้องท่องเอาไว้คำโบร่ำโบราณอะ

หรือเอาง่ายทุกวันนี้ตัวเองก็เคยเจอโดนหลอกมาเยอะ

ถูกดอกแรกดอกแรกมันอาจจะได้หมด

อ่าลงไปหมื่นได้กลับมาพันหนึ่ง

เราไม่รู้ลงทุนไปซื้อของจะเป็นยังไง
มันเห็นเงินแล้วไงแล้วได้โอนจริงด้วย
ก็เลยคิดว่าอะห้าหมื่นไปเลย
ห้าหมื่นห้าเปอร์เซ็นต์ก็จัดมาสองหมื่นห้า

ฉันไปเดินตามฉันชอบไปเดินตลาด

เขาเริ่มแค่ไม่กี่หมื่นบาททำไมเขารวยกันจังเลย

ทำไมคุณมดดำเนี่ยคนอื่นอะ
ก็เออก็เออจริงว่ะ
ทำไมเราสัมภาษณ์แต่คนที่เขาแบบเออทุกคนที่เริ่มต้นอะ
แล้วก็มาย่างไก่ขายย่างไก่ขาย
พ่อจะรวยวันนั้นอะคนขายไก่อะ
แต่ว่าเนี่ยกูลงไปเป็นแสนแล้วกูยังไม่ได้คืนทุนเลย

แม่แม่ต้องสู้นะ แม่สู้ต่อ่ ไป ใช
นางก็ถามตรงดีอะเนาะ ก็จริงนะ

เขาบอกเนี่ยกูนั่งย่างมาสองปีแล้วแม่งเงินทุนยังไม่ได้คืนเลย
หน้าดำหมดแล้วข้าวเหนียวบูดหมดแล้วเนี่ย ตะโกนถามเธอ ก็เราก็ขับรถไปซื้อของ
คนเอ้าเนี่ยหรือร้านยำอะไหนอะจนนักจนหนาเห็นยำแล้วได้เงินล้านเนี่ยคุณนั่งยำทั้งวันเลยขาดทุนทุกวัน

แต่มีหนี้ไงมันต้องหมุนหนี้อีก

แต่ขอให้สู้ต่อ อย่าหยุดสู้ ถูก

รายการที่ทำอะไรกรุณาลงลงตลาด

ช่วงหน้าครับ ตื่นเพราะยาสีฟัน ตื่นเพราะยาสีฟันนะไม่ใช่เมีย ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสที
กลับมาอยู่ต่อกับข่าวใส่ไข่นะฮะ

ตึงราคา สามสิบห้า บาทได้ขนาดนานขนาดไหน

ตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบไปแล้ว

นะครับผมเป็นประวัติประวัติการชาติไทยครับ

เสริมสภาพคล่องนั่นเองนะฮะ

ฐานะกองทุนบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการพบว่า

หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาทครับ

หกหมื่นห้าพันสองร้อยสอง ล้านนะครับ

เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทนะครับ

สามพันสามร้อยสิบ ล้านบาท
โดยกองทุนชดเชยราคาขายปีกอยู่ที่
สิบจุดเก้าหนึ่ง บาทต่อลิตรนะครับ

สามสิบสี่จุดเก้าสี่ บาทต่อลิตรนั่นเอง

ราคาไม่เกินสามสิบห้าบาทต่อลิตรนั่นเอง

จะต้องปรับอีก สองจุดสี่แปด บาท
เกือบสามบาทเลยนะครับ
หรือเป็นลิตรละเกือบสามสิบแปดบาทต่อลิตรโดยเฉพาะน้ำมันเดซิลครับ
ดีเซลนะฮะหลังจากรัฐบาลนะฮะให้ตึงราคาไว้ไม่เกิน
บาทต่อลิตรสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้ครับสามสิบมิถุนายนนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับกระทรวงพลังงานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย
กำลังระดมความคิดเห็นหารือถึงแนวทางการดำเนินนโยบายนะครับ
ดูแลราคาพลังงานอย่างเข้มข้นนะครับซึ่งเป็นที่น่าจับตามองว่า
กระทรวงพลังงานจะดำเนินการอย่างไรโดยเฉพาะหลังวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ไปแล้วนะ
ฐานะกองทุนเนี่ยจะติดลบเกินแสนล้านบาทอย่างต่อเนื่องครับ
ว่าประเทศไทยของเราอะตอนนี้ก็ ก็ก็ใช้น้ำมันถูกสุด
แต่อย่าไปเทียบกับประเทศดูไบไปเทียบกับ เซาท์เอเชียเราถูกสุด เอาเอานี้ในลุ่มแม่น้ำโขงเราเนี่ย
ลาวแพงกว่าเราเยอะแต่ลาวไม่มีน้ำมันจะใช้ด้วย อ๋อแต่เรามีแต่เขาไม่มี
ก็แพงกว่าเราเยอะพม่าหมดพม่าก็แพงกว่าเราเยอะแต่อย่าไปเทียบเออ
บรูไนอย่าไปเที่ยว มาเลมาเลก็ก็น่า ตะวันออกกลางจะไปเที่ยวไม่ได้
อย่างสิงคโปร์เนี่ยแพงกว่าเราเยอะ อ่า นะฮะมาเลอินโดนีเซียนี่ก็รับมือเหมือนกันหมด
เพราะฉะนั้นจริงแล้วกองทุนน้ำมันจริงเขาก็บอกเอ้ย
มันก็อยู่ที่การแบบว่าณวันนี้ก็แบกรับภาระไปเยอะเหมือนกัน
ที่ราคาน้ำมันโลกมันขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย
อย่างถ้าสมมุติเรามองกลับไปง่ายเลยเนี่ยน้ำมันหมดประเทศ อืม
อย่างลาวเนี่ย หมดจริงนะ อืมทั้งทั้งที่เขาแบบว่ามีเขื่อนปั่นไฟฟ้า
แต่ว่าตัวประเทศคนประเทศลาวเองเขาก็ไม่ได้ใช้เยอะใช่ไหม
เขามีประชากรน้อย ประชากรของเขาเนี่ยมีสิบล้านเก่งแล้วนึกออกไหมล่ะ ค่ะ
ถึงหรือเปล่าสิบล้าน เจ็ดล้านมีเจ็ดล้าน ก็เลยไม่ได้แบบดูทรงไม่ได้เดือดร้อนมากไง
ในกรุงเทพมหานครของเราจังหวัดเดียวทะลุสิบไปแล้ว
ใช่ถูกป่ะถูกต้องอย่างเรามองกลับไปศรีลังกาอย่างเงี้ยอืม
ศรีลังกาน้ำมันหมดประเทศเลยนะวันนี้ไทยรัฐเขาพูดเลยบอกว่า
ตอนนี้ศรีลังกาจริงแล้วเนี่ยคือเอาจริงว่ามีต้องถึงขนาดต้องไปเจรจา
ขอซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียโดยตรงเลยอะครับเพราะว่าไม่มีน้ำมันใช้เลยในประเทศ
อืม เนี่ยคุณดูฮะเรากลับไปดูเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ย
มาเลบูไนถูกกว่าจริงจริงด้วยเห็นไหมเราอย่าไปเที่ยวเออ
เราไปดูกันใน เอ อี ซี ของเราเนี่ยเมียนมาร์ถ้าสมมุติเบนซิน
อินโดแพงกว่าเรานะฮะเวียดนามแพงกว่าเราฟิลิปปินส์ลาวเนี่ยแพงกว่าเราเยอะเลย
อืมซิงคโปร์แพงกว่าเรากลับไปที่ดีเซล ดีเซลเนี่ย

มาถ้าเราเอาม้ามาขี่นี่ผิดกฎหมายหมด ไม่

รู้สึกคิดถึงอดีตกันเหลือเกิน

อย่างวันนี้จักรยานยนต์ไฟฟ้า

ร้านจำหน่ายจักรยานยนต์จักรยานไฟฟ้า

แวะมาซื้อจักรยานไฟฟ้ากันมากขึ้น

มันเติมน้ำมันไม่ไหวจริง
เป็นแบบว่าภาวะน้ำมันที่มันแพงในประเทศเนี่ยจากเดิมเนี่ย

ขายได้ประมาณสักเต็มที่กับสิบคัน

ยอดขายเพิ่มมากในกระแสที่น้ำมันแพงเนี่ย

ต้องยอมรับว่ายอดรถจักรยานไฟฟ้าเนี่ย
ได้เดือนประมาณสักเต็มที่สิบคันเนี่ยหรูแล้ว

มันสามารถทำยอดขายได้ประมาณสักยี่สิบคันต่อเดือนเลย

หลายขนาดเช่นสามร้อยห้าสิบวัตต์ห้าร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์เนี่ย

แล้วก็จะทำให้การชาร์จหกถึงแปดชั่วโมงเนี่ย

ถูกมันสำหรับภายในหมู่บ้านอะเนาะ
ถูกครับเพราะออกถนนใหญ่ไม่ได้ไง

คนเขาก็เริ่มใช้มากจากเมื่อก่อน

นักศึกษาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ย
หลังจากที่ช่วงกระแสน้ำมันแพงเนี่ย

ก็คือขับจากหอพักไปมหาลัยอย่างนี้
ในกรุงเทพใช้กันเยอะนะ สั้นนั่นแหละ ใกล้ๆ

คนที่แบบเริ่มขับไปเซวงเซเว่นอะไรอย่างเงี้
อ่าแล้วราคาไม่แรงมากด้วยนะมด

ก็สูงอยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเทียบกัน

เทียบสิตอนก่อนเปิดประเทศกับผิดกันเลยอะถูกน้ำมันหลายเท่าตัวขึ้นมา
ครับลองบวกลบคูณหาว่าขึ้นมากี่เท่าแล้ว นึกออกป่ะ ขณะเดียวกัน อืม
ไฟฟ้า ซึ่งปกติเนี่ยสิ้นปีจะเป็นช่วงไฟฟ้าถูก ครับ
แต่ไฟฟ้าปีนี้แพงเพราะว่าต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอืม
พยายามพยายามจับผสมก็ได้นะคะเอาความทันสมัยกับความโบราณเนี่ย
มาใช้มาร่วมใช้กันก็ดีเหมือนกันนะ บางทีมันเป็นการย้อนกลับไปบ้างก็ได้ ใช่
ไม่เป็นไร อะแดปเอานะครับล่าสุดก็ผักชีก็ขึ้นไปโลร้อยห้าสิบแล้วนะฮะ
ก็เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เคยเจอไหมล่ะผักชีร้อยห้าสิบ ขึ้นช่ายกิโลละ
หนึ่งร้อยแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วฮะ ไก่ก็ทะลุไปร้อยเรียบร้อย
ครับผมนะขึ้นมาสามวันแล้วด้วยเอาไม่อยู่จริง หวยถูกลงแปดสิบบาท
อืม หวยแปดสิบได้ไข่ไก่ล้นตลาดถูกอยู่ตอนนี้ อืม
น้ำมันพืชรู้สึกทะลุแปดสิบบาทไปเรียบร้อยแล้ว ครับ
นะ อืมขอให้เงินเดือนขึ้นบ้าง นะคะ เหรอเขาบอกว่าอย่าพูดคำว่าเงินเดือนขึ้นเลย
ให้มีงานทำต่อกันก่อนดีกว่าเพราะหลายคนตอนนี้จริง
หรือไม่ก็ต้องทำหลายอย่างขึ้นนะ ใช่เพราะเงินเดือนพี่เช้าเหมือนเงินทอนนะ
ทำงาน ทำงานประจำแล้วก็หาจ็อบทำ ทำงานขุนเขาเงินเบาดังขนนก ครับผม สุด
ไม่เอาไม่พูดแบบนี้ สู้ต่อไปไม่เป็นไรมีงานทำอย่างที่มดบอก
นี่ดีใจสุดแล้ว เขาบอกว่าการมีงานทำคือลาบอันประเสริฐ
ใช่ วินาทีเนี้ยถูกหรือแบบว่าในที่สุดแล้วจริงนะ
ในการมีงานทำตื่นมาแล้วมีงานทำคือลาบอันประเสริฐ จงดีใจว่านั่นแหละตัวมีคุณค่า
อย่างน้อยคุณก็โชคดีแล้วหนึ่ง จงรักงานของเรานะคะ นะฮะ
พาไปเที่ยวแคนาดาไปไหม อ้าวก็แล้วแต่ อยู่ดีเชิญแคนาดาไปสิอะ
ไปเจออะไรจ๊ะ คุณผู้ชมนะคะเวลาเราเจอพวกซากดึกดำบรรพ์ต่างๆเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะซากซากเนอะคือดูแบบแห้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเจอนี่ช้างแมมมอสเขาบอกสภาพนะ สภาพยังสดอยู่
ยังดีอยู่เลยแล้วยังมีขนมีอะไรด้วยนะคะปกติมันจะเนี่ยเห็นไหม
ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะที่นี่นะที่รัฐยูคอนนะคะประเทศแคนาดาค่ะ
เขาบอกว่าพบแมมมอสสายพันธุ์ขนดกในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ
โดยคนงานของเหมืองทองคำเนี่ยเขาเอ่อไปเจอนะคะเขาบอกว่าขุดไปขุดมาไปเจอโดยบังเอิญค่ะ
จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญบอกว่าลูกแมมมอสตัวนี้เป็นเพศเมียค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่านันโชกา
นะตามภาษาฮั่นเนาะซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นที่แปลว่าลูกสัตว์ใหญ่นะคะ อื
แล้วก็ผิวหนังนะอย่างที่บอกนะคะค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวแล้วบางจุดก็มีสีชมพูด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีเส้นขนติดอยู่ด้วยนะคะแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ
เวลาที่เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ในยุคน้ำแข็งเนี่ยนะคะถามว่าเจอไหมเราก็เจอค่ะ
เจอจำนวนมากนะคะแต่ซากแล้วก็ผิวหนังแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอค่ะ
แล้วก็คือแทบจะไม่เคยค้นพบมาก่อนเลยนะคะ โดยนันโชกาเนี่ยนะคะ
หรือน้องแมมมอสเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นซากที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ
ที่ถูกค้นพบในอเมริกาเหนือนะคะ สำหรับ สำหรับคนที่ชอบนะ โอ้โ ห
เรียนอดีตนะกลับสู่อดีตแล้วก็ค้นพบสิ่งเหล่านี้เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ถูกใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก อ่าใช่
มันมีน้อง มันหายากมากน้องๆบางคนชอบแบบนี้มากนะมันหายากมาก
ชอบไปเจอชอบไปขุดไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ธรณีวิทยาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี้
บางทีเนี่ยอดีตเนี่ยมันมีผลดีกับเรานะ
เพราะมันได้เรียนรู้ไงการวิวัฒนาการต่าง
เราก็สามารถที่จะแบบว่าคิดในอนาคตได้ว่าเอ๊ะ
ทรงนี้มันจะออกไปเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยอืมนะคะเรื่องราวในอดีตเนี่ย
บางทีก็มีประโยชน์เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะคะ
อันนี้ก็คือเก็บไว้บางทีในอนาคตอาจจะโครนนิ่งกลับมาอีกได้นะ
เป็นไปได้ เขาบอกอย่างนี้มัน คือทุกวันนี้เขาเริ่มเอาสัตว์มาโครนแล้ว
อืมแล้วมันจะ ก็นั่นแหละแต่ในห้องแลบเขาก็เริ่มมีการโคลนนิ่งกันแล้ว
อ่าฮะเพื่อสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สาบหายสาบสูญไปแล้ว
บอกว่าอีกหน่อยก็คือเหมือนกับคนเราตายมันจะสามารถเก็บอะไรไว้ได้อะไรอย่างเงี้
จริงจริงถึงบอกว่าไอ้อายุที่เพิ่มขึ้นที่เขาบอกว่ามีการจัดอันดับใหม่อะนะ
เพราะฉะนั้นนะคะหลายคนที่สงสัยว่าเอ๊ะ
เราจะไปตื่นเต้นทำไมไปเรียนรู้ทำไมกับเรื่องในอดีต
ซากอย่างนี้มีประโยชน์นะคะเช่นเช่น
ทำไมฉันเป็นหนี้ทำไมฉันเป็นหนี้ทำไมเราเป็นหนี้
เรากลับไปดูอดีตของเราว่า ลักษณะนิสัยเราเป็นแบบไหนอะฮะ
ซื้อง่ายจ่ายคล่องแบบใช้เงินอนาคตก่อนไหม
พอดีเราพอเห็นอดีตเราเนี่ยเราจะรู้แล้วเฮ้ยถ้าเราไปเจออะไรในวันข้างหน้า
ถ้าเรายังปฏิบัติตัวแบบเดิมผลแบบเดิมมาแน่นอน
จะไม่มีอะไรใหม่นั่นนี่คือเรื่องที่กลับไปย้อนในอดีตแล้วเนี่ย
ช่วยให้เราดีขึ้นได้ อ่าฮะนะฮะ แม่เป็นประโยชน์นะฮะนะครับ
เบรกสักครู่นึงครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
นี่บินรัดฟ้าไปกรุงปารีสนะฮะด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
พักโบกอมเนี่ยปรากฏในลุคเสื้อเต่าตัวสีดำสวมทับสูตรกางเกงดำเนี่ย
ปรากฏว่าการปรากฏตัวของทั้งสามคนนะฮะสร้างความฮือฮาแบบสุดขีดเลยคุณดู
ดูฮะซุปตาทั้งนั้นครับ อือหือ
ทั่วโลกเห็นไหมกลายแบบเมื่อก่อนเราไปชื่นชมแบบว่า
ศิลปินแบบว่าทางฝรั่งเยอะกลายเป็นวันนี้ศิลปินเกาหลีของเราเนาะ
ความสามารถเขาเยอะนะแล้วก็เป็นคนที่แบบมีมานะมาก
มันไม่จริงเดี๋ยวก็บอกว่าดูโซเชียลแล้วเดี๋ยวแบบเราทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้อีกนะ
คือกว่าเขาจะได้แบบนี้มาเขาก็ลำบาก

ลำบากฝึกลำบากน้ำตาไหลกันมาแล้ว

ยสารแบบแฟชั่นชั้นนำก็เลยให้ความสนใจกับสามคนนี้

มาถึงเรื่องราวของคุณโยบอยทีเจนะฮะ
ดาราสาวส่งกำลังใจให้โยบอยทีเจครับ

ออกมาส่งกำลังใจคูณร้อยให้กับโยบอยทีเจ
หลังออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ย

ก็บอกว่าซายเริ่มติดตามผลงานของทีเจเนี่ย
หลังจากที่ได้รับว่าทีเจเนี่ยป่วยเป็นซึมเศร้า

มีเพื่อนร่วมโลกที่สู้อยู่นะครับ
แล้วก็ทีเจเนี่ยมีผลงานที่ดีมากนะครับ
ทรายเองเนี่ยก็ซื้อเพลงของทีเจไว้ตลอดนะครับ
ครั้งหนึ่งเคยได้อัลบั้มพร้อมกับลายเซ็น
ขอส่งกำลังใจให้กับทีเจแบบคูณร้อยเลยนะครับ

แล้วก็รวมถึงเหล่าบรรดาดาราศิลปินก็ออกมาให้กำลังใจ
คุณเต๋าหรือว่าคุณโยบอยทีเจกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ให้มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อแล้วก็รักษาตัวนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็อยู่ในมือคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

คือน้องบอกน้องบอกว่าบางคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมแบบถึงอ่อนแออะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกมันเหมือนมันเหมือนโรคเหมือนหวัดเหมือนมะเร็งเหมือนอะไรอย่างนี้เลยนะ
คือมันเป็นโรคอะค่ะมันคือเป็นประมาณว่าเคมีในสมองเนี่ยมันมีปัญหา

มันไม่ balance มันต้องมีจากการใช้ยาแล้วก็ต้องให้คุณหมอช่วยจริง
นะคะ เพราะว่าบางคนกินยาเนี่ยจะดีมาก ถูกต้อง
พอหยุดยาหรือแบบรู้สึกว่ากินไปทำไมอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีก

เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่านี่คือโรค
เป็นโรคเป็นเขาเรียกไม่เคมีไม่ balance ประมาณนั้นนะคะ
ต้องหาคุณหมอนะคุณหมอเขาจะจ่ายยามาแล้วก็เขาจะดูว่า
พฤติกรรมของเราเนี่ยหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยหรือว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะ
หลังจากนั้นคุณหมอก็จะให้ยาที่มันเป็นส่วนผสมในเคมีของสมองเนี่ยให้มัน balance กัน
เพราะว่าของเราเหมือนก็จะมีโดปามีนมีนู่นนี่นั่นโดปามีนก็ไปกระตุ้นให้เราเนี่ยมีความสุขนะฮะ
ถ้าสมมุติมีมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรา alert มากพอสมมติโดปามีนไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราซึม
พอซึมเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอเขาก็จะปรับยานะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยแหละว่าเป็นโรคซึมเศร้าทำไมถึงเป็นได้
เราถ้าไม่คิดเยอะมันก็ไม่เป็นก็ได้แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยเขาจะ มีบางช่วงบางเวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วเขารู้สึกว่า เขาเนี่ยไม่มีคุณค่าอืม อืม มัน
จากสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้อย่างสมมุติว่าเขารู้สึกกระวนกระวายใจทุกข์ใจมากๆอยากจะจบปัญหาแล้ว ใช่อืม
ท้ายที่สุดแล้วก็คือการฆ่าตัวตาย
อันนั้นคือสิ่งที่เกิดที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะตัดสินปัญหาได้
ในภาวะเวลานั้นแต่ถ้าพระข้ามผ่านช่วงเวลานั้นได้แล้ว ค่ะ
มันจะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ย
ถ้ามองกลับไปแล้วเนี่ยมันจะมีคุณค่าในตัวเอง
แล้วเขาจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโรคนี้น่ะมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ
ผมเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าดูแลกันดูแลกัน
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเขาบอกว่าสู้นะสู้นะ
จริงแล้วเขาไม่อยากได้คำนี้เขาไม่อยากได้คำว่า

เพราะทุกวันนี้เขาก็สู้มาทั้งชีวิตแล้วนะครับผมเขาก็สู้มาทั้งชีวิตแล้ว
เขาบอกว่าคำนั้นน่ะไม่อยากได้อยากได้
พี่เข้าใจน้องพี่รู้สึกแบบเดียวกัน
พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีความสุขด้วยกัน
เขาบอกว่าอยากได้คำพวกนี้มากกว่า
เขาบอกบาง คนพอผ่านพอผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อะ นะฮะ
เขาก็สามารถที่จะมาใช้ชีวิตและประสบความสำเร็จได้
แต่ถ้าเกิดมันช่วงเป็นช่วยกันแบบคือช่วยกันหน่อยก็คือว่า
พาหาหมอหรืออยู่ด้วยหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ทำงานแล้วไม่เอาอะไรแล้วอยู่ข้างถนนเลย
แล้วก็มีเนี่ยมีผู้หญิงมาเห็นผู้หญิงคนนึงมาเห็น
แล้วก็แบบดูว่าคนนี้มีศักยภาพก็ช่วยเหลือค่ะ
จนปัจจุบันเนี่ยเป็นวิศวกรไปแล้ว
คือช่วยอะฝรั่งเขาจะแบบอารมณ์ประมาณ
ทำไมเป็นเอ๊ะดูทรงแล้วมีความสามารถอยากช่วยเหลืออย่างนี้ค่ะ
ช่วยได้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยคือแบบ ครับ
อย่ามองว่าเอ้ยทำไมแบบ คนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกัน
ทำไมเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความคิด
มันเป็นเรื่องของป่วย มันเป็นเรื่องของเคมีในสมองประมาณเนี้ยครับ ผม อา
เป็นกำลังใจให้กับน้องเต๋าโยบอยทีเจด้วย
เพราะว่าน้องเต๋ามีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งนะฮะ
เพลงแต่ละเพลงที่แต่งออกมาห้าร้อยหกร้อยล้านวิวหมดเลย อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็นะครับผมนะฮะอยู่
ให้เป็นกำลังใจให้กับน้องเต่าให้ดีวันดีคืนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ก็ไม่แน่นะวันที่เต๋าอาจจะแบบหายเต๋าหายเต๋าอาจจะเป็นกำลังใจให้คนที่คนอื่นที่เป็นอีกก็ได้
เพราะว่าไม่ใช่มีเต๋าคนเดียวที่เป็นไงมันตอนนี้มีคนเป็นเยอะนะคะ ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับนี่ด้วยนะเขาบางทีแบบเรื่องการนอนการกินเรื่องอาหาร
สารที่เราใส่เข้าไปฮอร์โมนบางทีเนี่ยเราบางทีเรานอนดึกเล่นโทรศัพท์หรืออะไรไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
มันผิดธรรมชาติก็ถ้าเกิดยังไม่เป็นก็พยายามปรับตัวเองให้เข้าสู่ศูนย์กลางของธรรมชาติให้ได้มากๆ

แต่รีบปรับ นะคะคนที่ยังไม่เป็นก็รีบปรับอือฮึ
อันนี้บอกตำรวจหรือว่าอะไร ค่อยๆปรับ

เปิดสายปิดบ่อยไม่อร่อยแต่อยากขาย

เพราะฉะนั้นทำยังไงดีอะเขาอยากขายกาแฟ

ก็เลยเปิดให้ลูกค้าชงเองเลย

จะใช้อุปกรณ์ในการชงใช้วัตถุดิบใช้อะไร
เขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วก็อยากอร่อยยังไงก็เชิญชงกันเอาเองเลยนะคะ
นะคะบอกว่าจดสูตรชงกาแฟไว้หลังร้านนะคะ
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนะคะได้ดูสูตรของทางร้าน
แล้วก็ชงทานกันเองตามใจชอบค่ะ
นอกจากนี้นะคะแม่ค้ายังมีไข่ครกไส้ต่างด้วยนะคะ

ชะอมไส้ปูอัดเอาไว้ขายให้นะอุ้ยหอมกลิ่นมาเลยเนอะ

แต่ก็ยังเหมือนเดิมค่ะลูกค้าต้องทำเองซื้อเองขายเองนะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะกินนะเพราะว่าแม่ค้าบอกว่าแม่ค้าทำไม่เป็นค่ะ

เพราะฉะนั้นก็จะให้จัดกันเองซัดกันเองเลย
จัดกันเองมีนะแถวสมุทรประการอยากขายส้มตำตำไม่อร่อย

ก็เตรียมไว้ให้หมดเลยพอเที่ยงก็มามุงตำกันเอง

บุฟเฟ่ทำไม่เป็นเหมือนกันแต่อยากขายส้มตำ

แต่ก็เปิดร้านแล้วก็อยากกินอะไรก็เชิญตามกันเอาเอง

อ่าฮะนะครับเพราะฉะนั้นก็แวะกันไปได้นะ

นะครับอยากเข้มแค่ไหนก็ใส่ตามใจชอบเลย

ครับผมเบรกสักครู่นึงฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า

ค่ะ อ๋อ อ่านะคะ
มา ตอนนี้เขามีอมวยมาสาดความแซ่บ

แซ่บมากอะนะคะเดี๋ยวให้ภาพขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ
เดี๋ยวจะแปลกใจว่าใครไม่ใช่พี่ผัดนะอันนี้ไม่ใช่พี่นะ

ก๋า เขากำลังจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะ โอ้โห
คะ ครับผมสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มฮะ

ก่อนก็เห็นน้องอะไรคนหนึ่งสวยสวย

เกี่ยวกับการตั้งท้องหลุดออกมาหลายครั้งเนี่ย

ฮยอนบินกับซนเยจินเนี่ยนะครับ
วันนี้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นแล้วว่ามีเบบีแล้ว

วันนี้ฉันอยากจะแบ่งปันข่าวที่น่ายินดีชีวิตใหม่กำลังจะมาหาเราค่ะ

ฉันจะยังรู้สึกสับสนนิดหน่อยแต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
ท่ามกลางความกังวลและความตื่นเต้นฉันรู้สึกทราบซึ้งใจ
แต่ก็ระมัดระวังจนไม่สามารถบอกคนรอบข้างได้แต่เพราะแฟนๆและคนรอบข้างต่าง
รอคอยข่าวดีไม่แพ้เราทั้งคู่ เราจึงขอแจ้งข่าวก่อนจะช้าเกินไป อืม
ปกป้องชีวิตอันล้ำค่าที่มาหาเราขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง

พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ก่อนครบทรงชาติ

ค่ะ ไม่หวาน สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา